สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กันกับพลอยพิมรจิตและดิฉันเชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญ
บรรดาศิลปินตลกหลายคนนะคะที่ร่วมกันบรรพชาอุปสมบทหมู่
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในโอกาสครบรอบห้าสิบวันแห่งการเสด็จสวรรคตค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะศิลปินดารานักแสดงตลก
อาทิเจี๊ยบเชิญยิ้มอู๊ดเป็นต่อ
ลูกชายทั้งสองคนของโน๊ตเชิญยิ้ม
พร้อมด้วยกลุ่มบิ๊กไบท์เดอร์ไนน์ไทยแลนด์จำนวน สี่สิบ คน

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ วันแห่งการเสด็จสวรรคต
ที่วัดชินวรารามวรวิหารพระอารามหลวง

มกลางญาติโยมคนในแวดวงตลก
ตลอดจนประชาชนที่เดินทางไปร่วมอนุโมทนาบุญกันจนแน่นวัด
โดยมีเจ้าคุณพระมงคลวโรปาการเจ้าอาวาสเป็นผู้อุปชา
พร้อมกล่าวสอนนาคถึงอนิสงฆ์อันยิ่งใหญ่
ที่ได้จากการบรรพชาอุปสมบท
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระมหากษัตริย์ที่ทรงอุทิศพระวรกายด้วยพระวิริยะ
บำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่าง
เพื่อประชาชนชาวไทยตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการทรงครองสิริราชสมบัติค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งดีนะคะที่ประชาชนคนไทยร่วมกันทำ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าของพวกเราค่ะ